สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับตลอดทั้งวันที่ผ่านมาหลายจุดตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่างของประเทศไทย
มีรายงานว่าเกิดฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ

คงจะได้ยินเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้วก็ฝนตกลงมา
ช่วงเช้าอากาศเย็นลงอย่างเห็นได้ชัด
เกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยของเรา

ทำให้เกิดการแปรปวนของสภาพอากาศแบบนี้

จากบริเวณทางตอนบนเหนียวนำเอาบริเวณอากาศเย็น
จากทางตอนบนของมองโกเลียแล้วก็ประเทศจีนนั้น
แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ลักษณะเช่นนี้จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้ไป
จนถึงวันที่สามสิบตุลาคมแน่นอนครับ
ก็จะทำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงค่ำนะครับ

จากการแผลลงมาของบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นนั้น
ก็จะดันให้กลุ่มฝนต่างที่ก่อตัวในบริเวณทางตอนบน
เลื่อนต่ำลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ตอนกลางแล้วก็ตอนล่างตามลำดับ
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปในบริเวณทางตอนกลางของประเทศ
มีโอกาสที่จะต้องเจอฝนตกอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่หอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอ
เข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
ทั้งในพื้นที่ภาคลางภาคใต้ภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
แน่นอนครับเมื่อมาเจอกับลมเย็นที่พัดมาจากบริเวณทางตอนบน
ซึ่งมีลักษณะแห้งการมาปะทะกันแบบนี้บริเวณใจกลางประเทศแบบนี้
สิ่งที่เกิดขึ้นในระยะแรกก็คือลักษณะการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองนะครับ
ที่มาพร้อมกับฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชคแรง
ดังนั้นใครที่จะเดินทางสัญจรกลางแจ้งเห็นกลุ่มก้อนเมฆดำ
ควรที่จะหลบไปอยู่ที่ปลอดภัยที่มั่นคงแข็งแรงนะครับ
เพราะว่าอาจจะได้รับอันตรายจากกระแสลมที่แรงแล้วก็ฟ้าร้องฟ้าผ่าได้
และแน่นอนครับตอนนี้ใกล้สิ้นสุดฤดูฝนแล้ว
หลายคนสงสัยนะครับว่าปริมาณน้ำฝนที่เทมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงหน้าขณะนี้
มีมากน้อยแค่ไหนเพียงพอต่อการเกษตรหรือว่าการใช้หรือไม่

โดยจากการตรวจสอบปริมาณน้ำฝนที่เทลงมาในเมืองในของเราตั้งแต่ต้นปี
ปัจจุบันนี้มีปริมาณน้ำฝนรวมอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหกจุดสอง มิลลิเมตร
มากกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดแปด มิลลิเมตรนะครับ

โดยขณะนี้เนี่ยนะครับเขื่อนขนาดใหญ่มีปริมาณน้ำกักเก็บรวมอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ
มากกว่าช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์
ในขณะที่เขื่อนขนาดกลางมีปริมาณน้ำกักเก็บอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความจุเขื่อนมากกว่าปีที่แล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ถึงแม้ว่าแนวโน้มขณะนี้เนี่ยนะครับ
น้ำในแหล่งกักเก็บน้ำต่างจะเยอะกว่าปีที่แล้ว
แต่ว่าบางแหล่งกักเก็บน้ำปริมาณน้ำยังมีน้อยนะครับ

หรือว่าใครที่อยู่ในบริเวณที่มีน้ำน้อยคงจะต้องบริหารน้ำให้ดีเป็นพิเศษ
เพื่อที่จะรับภัยแรงที่กำลังจะมาถึงในปีหน้านี้นะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตันนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ